ไปดูเรื่องอื่นกันบ้างคุณผู้ชมคะที่บุรีรัมย์อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่สามีเก่าค่ะตามง้ออดีตภรรยาซึ่งเป็นครูเนี่ยไม่สำเร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยบุกไปที่บ้านเอามีดจ้วงแทงสี่แผลอาการสาหัสนะคะน้องชายเข้ามาช่วยก็โดนแทงไปด้วยค่ะ
ตำรวจภูธรหนองหงนะคะไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มีผู้บาดเจ็บอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวข้างในเนี่ยนะคะพบนางสาวกัญจนาหรือว่าครูการถูกของมีคมแทงนะคะสี่แผลแล้วก็พบนายจันดานะคะซึ่งเป็นน้องชายของครูการถูกแทงหนึ่งแผลเช่นเดียวกันญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะผู้ก่อเหตุคือนายภูวิทย์ชวนรำหรือว่านายถัง
เพราะว่าแค้นค่ะในถังบอกว่าเนี่ยขายที่ดินมาสิบไร่ได้เงินมา สามสี่ ล้านก็ให้ภรรยาหมดเอากระบะเข้าไฟแนนซ์ได้มาแสนหนึ่งขายที่ดินที่ลำปลายมาศได้เจ็ดแสนใช้หนี้ธกสที่เหลือก็ให้ภรรยาเก็บแต่สุดท้ายเงินหายหมดเลยไม่รู้ไปไหนนะคะแล้วตัวเองก็ถูกไล่ออกจากบ้านทั้งที่บ้านหลังที่อยู่กันเนี่ยเขาก็เอาเงินตัวเองเนี่ยสร้างมานะคะว่าจะให้พ่อ

ชอบหาเรื่องทะเลาะจะตีตัวออกห่าง ครับ
แล้วก็แยกทางกันมาปีนึงแล้วเมื่อสามเดือนก่อนไปจดทะเบียนหย่ากัน
หลังเขาก็ไปพึ่งยาเสพติดด้วยก่อนก่อเหตุก็เสพยาบ้าไปสามเม็ด
นะคะขณะที่ยายของครูการผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็ยืนยันว่าเงินที่ขายที่ดินที่ในถังบอกเนี่ยญาติฝั่งในถังเนี่ย
ก็มาเอาคืนเอาไปใช้หนี้จนไม่เหลือเพราะฉะนั้นสิ่งที่ในถังทำเนี่ย
ถือว่าเกินก่อเหตุนะคะมีการวางแผนจอดรถเอาไว้ในไร่อ้อย
แล้วก็เดินเข้ามาที่บ้านมาก่อเหตุค่ะ

เมิดโตมันก็ได้เอาอันรถนี่ไป อันเขาไฟแนนซ์ได้มาเฮ็ดบ้านนำนี่ เฮ็ดจังซี่นั่นน่ะ มึงเคยเฮ็ดได้ เออ ลูกมันสามคนน่ะมึงตาดำๆน่ะมึงเฮ็ดจังใดจังใดเฮ็ดได้ เออ อืม อืม อืม อ่า
ในถังเนี่ยนะคะเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น